ส่วนเรื่องนี้ยังไม่แน่ใจนะว่าน้องตกน้ำไปหรือเปล่า
คือคุณพ่อค่ะเอาลูกสาวน้องน้ำเมยอายุประมาณขวบเก้าเดือนคุณผู้ชม
ก็นอนกอดลูกอยู่นะลูกก็นอนอยู่ในอ้อมกอด
แต่คนเป็นพ่อเผลอหลับไปก่อนหลับไปประมาณชั่วโมงนึง
ตื่นมาอีกทีนึงอ้าวลูกลูกหายไปไหนน้ำเมยหายไปไหนแล้วไม่รู้ว่าน้องอะเดินไปบ้านญาติหรือเปล่าแถมที่สำคัญหลังบ้านมันมีแม่น้ำอยู่ด้วยนะคะกลัวใจเหลือเกิน ครับ
เด็กจะไปตกน้ำจะไปจมน้ำเดี๋ยวดูกันหน่อยนะพ่อพยายามทำทุกวิถีทางจุดธูปแล้วก็ไหว้ขอให้เจอตัวลูกสาวค่ะ
หัวอกคนเป็นพ่อนะบอกเจ้าที่เจ้าทางจุดทูปแบบนี้
ขอให้เจอง่ายคุณพ่อสิงหาชัยค่ะ
จุดทูปขอพระแม่คงคาเลยอยากจะเจอลูกสาวหนึ่งปีเก้าเดือน
ตอนนี้ไม่รู้ว่าลูกหายไปไหนจะไปพลัดตกแม่น้ำลบบุรีหลังบ้านหรือเปล่า
คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าตัวคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยนะ
คือทำงานที่โรงงานแล้วก็เลิกกะมาละตอนเช้าก็กลับเข้าบ้าน
ก็ไปนอนข้างบนพ่อก็นอนกับน้องน้ำเมยอะลูกหนุนแขนขวาเล่นมือถืออยู่
แล้วหลังจากนั้นลูกก็อยู่ในอ้อมกอดพ่อนั่นแหละพ่อเผลอหลับไป
สะดุ้งตื่นเพราะว่าสายเข้ามีโทรศัพท์เข้ามาที่มือถือพ่อ
หาบ้านญาติที่อยู่แถวนั้นเพราะไม่รู้ว่าลูกเนี่ยจะเดินไปบ้านญาติ
หรือว่าจะเดินไปบ้านยายที่อยู่ไม่ไกลกันหรือเปล่า
แต่บ้านยายอยู่ใกล้กับแม่น้ำลบบุรีด้วยไง
กลัวว่าลูกจะพลัดตกน้ำไม่มีใครเห็นแล้วจะจมน้ำจมท่าหรือเปล่า

ปเต็กตึงก็เอาเรือท้องแบนเอาเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำค้นหา
หาตั้งแต่บ่ายจนถึงทุ่ม
ทีนี้พอมันมืดแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องยุติการค้นหาก่อน
ก็ไปตรวจสอบในสถานที่เกิดเหตุก็ดูที่บ้านแหละ
ถามแม่ถามพ่อถามตาถามยายถามญาติที่อยู่แถวนั้น
คือทุกคนก็บอกว่าไม่แน่ใจน้ำเมยจะตกแม่น้ำ

แต่ประเด็นลักพาตัวไปมันจะเป็นไปได้ไหม
เพราะว่าที่บ้านหมาดุแล้วน้องน้ำเมยอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ขวบเก้าเดือนไม่ค่อยจะอยู่ใกล้กับคนแปลกหน้า
ถ้ามีคนแปลกหน้าเดินมาน้องจะร้องน้องจะเดินหนีเลยค่ะ
ทีนี้ พอสอบถามญาติญาติทั้งหมดแล้ว
ก็ต้องเข้าใจแหละว่าหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติก็ห่วง
อย่างปู่ย่านะพอรู้ข่าวปู่ย่าอยู่ที่สุพรรณไปหาหมอดูเลยค่ะ
แล้วหมอดูก็ทักมาด้วยบอกว่าหลานโดนอุ้มไปโดนพาตัวไป
ญาติก็ตามหาค่ะเออแล้วญาติเขาไปตามหา
ดูนะอย่างเช่นในหมู่บ้านนะมีกลุ่มแบบคนเสพยา
เป็นกลุ่มต้องสงสัยอาจจะลักพาตัวหลาน
ลักพาตัวน้องน้ำเมยไปหรือเปล่าก็ยังไม่เจอวี่แวว
นะคะเมื่อเช้าคุณผู้ชมนักข่าวของเรา
ไปบ้านน้องน้ำเมยอีกรอบหนึ่งโอ้โหฝนเทลงมากระหน่ำลงมา
เจ้าหน้าที่ประดาน้ำบอกว่าต่อให้ฝนตกลงมา

แล้วก็มีทางอบตโก่งธนู
เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยสนับสนุนด้วยคือมาช่วยเก็บพวกพืชน้ำ
สวะต่างบางทีพอจะดำไปหาแล้วมันมีพวกพืชน้ำพวกนี้ขวางอยู่

แล้วครอบครัวก็หวังเหลือเกินค่ะว่ายังไงก็จะได้เจอน้องน้ำเมย
คือพ่อบอกเลยนะหลังจากที่รู้ว่าลูกหายไป
ไปดูตามริมตลิ่งก่อนเลยว่าตรงริมตลิ่งมันมีรอยอะไรไหม
รอยพวกตะเกียกตะกายน้องลงไปเล่นในน้ำ
แล้วตะเกียกตะกายขึ้นมาหรือเปล่า เอาฟังคุณพ่อหน่อยค่ะ ครับ
ใหญ่เพราะว่ามันดำลงไปไม่ได้มันดำลงไปแล้วมันลอย มันลอยขึ้น อืม
แต่ก็ไม่เจอ ถ้ายังไม่เจอศพเนี่ยผมก็คิดว่าลูก ลูกยังมีชีวิตอยู่ เพราะว่ามันยังหาไม่เจอ
ยังไม่เจออะไรแล้วความเป็นไปได้ที่ปู่ย่าบอก
ว่ามันมีคนอุ้มลักพาตัวไปมันเป็นไปได้ไหม

สิบห้าสิบอะ ใช่มันก็ห้าสิบห้าสิบอะเพราะว่าเราไม่เห็นนะครับว่าเด็กมันไปไหน เพราะตอน มันน้อยเนาะ
ห้าสิบห้าสิบแล้วนะครับ แต่ปู่กับย่ายังเชื่อหมอดูอยู่หรือเปล่า ใช่เพราะว่า เขาก็ดูหมออยู่เขาเขาบอกว่ามีคนเอาไป พอมีปุ๊บผมก็
นี่เอาจริงนะพอมีเด็กเล็กอยู่ที่บ้าน
แล้วพอเป็นแบบนี้คุณผู้ชมยังส่งข้อความมาเลยว่า
ถ้าเป็นแบบนี้จริงต้องใส่กรอนประตูบ้านไว้ ใช่ครับใช่ครับ
เด็กจะได้ไม่เดินออกไปหรือว่าคุณพ่อน่าจะหลับลึกมากจริง
อาจจะเพลียอาจจะเหนื่อยมากนะคะลูกไม่รู้เลยว่าตอนพ่อหลับลูกออกไปไหน
แม่น้องบอกว่ายังไงรู้ไหมแม่เชื่อเลยเรื่องของสิ่งลี้ลับ
เพราะว่าญาติหลายคนไปถามหมอดู หมอดูทักตรงกันนะ ครับ
ว่าน้องน้ำเมยเนี่ยใส่เสื้อสีขาวอยู่ในบ้านไม้อ้าวแล้วทำไมไปหาไม่เจออะ
มีสิ่งบังตาไงคุณบังตาอยู่มองไม่เห็นแล้วแม่บอกว่า
แต่จริงนะวันที่น้ำเมยหายไปน้ำเมยใส่เสื้อสีขาวจริง
ไม่รู้ล่ะใครจะมองว่าแม่งมงายแต่แม่เชื่อแม่อยากจะเจอลูกสาวอะ
คืออยู่ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ในน้ำได้ไหม
คือแม่ไม่อยากให้ลูกจมน้ำตายแล้วแถมแม่บอกนะที่บ้านเจ้าที่แรง
ที่บ้านเจ้าที่แรงขณะที่มีคนถูกฟ้าผ่ามีคนผูกคอตาย
มีคนจมน้ำตายในแม่น้ำแห่งนี้ด้วยเดี๋ยวลองฟังแม่หน่อยค่ะ
ใส่เสื้อขาวไหมเมื่อวานใส่เสื้อขาวเหมือนเขามองเห็น แต่เขาไม่เห็นอะไร
บังอยู่ทุกคนพูดแบบนี้ว่ามีอะไร
หนูก็ไม่ได้อยาก
นี่ไงประเด็นคือแม่ไม่ได้ไปบอกญาติญาติไงว่าน้ำเมยใส่เสื้อสีอะไร หายไป เห็นอยู่ บนบ้าน ร้าง
แต่พอญาติไปให้หมอดูดูแล้วเขาพูดมา
สีมันตรงกันแล้วนี่ค่ะรูปน้องน้ำเมย
คือเป็นเด็กวัยกำลังน่ารักน่าชังเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องตามหาต่อนะคะ
ว่าจะเจอน้องเจอน้องหรือน้องหายไปหรือไปอยู่ที่ไหน

ขอให้น้องปลอดภัยถ้าคุณผู้ชมอยู่ในระแวกบ้านนั้น
เห็นน้องแจ้งบ่อแสมาหน่อย นะครับใช่ค่ะ